วันนี้ผลออกแล้วปริศนาแอลกอฮอล์ใช่ไหมฮะ
ไปดูกรณีของเสียเบลลี่นะครับ
ก็คือคุณสุทัศน์ศิวาพิรมรัฐนะฮะ

แล้วก็ไปเกิดเหตุนะเอาลองดูภาพนี้หน่อยนะ

เสียงเพียวนะไม่ได้เสียงเพียวนี่แย่เลยนะเสียงเพียวอิ้ว

ลองดูภาพนี้นี่เห็นไหมครับ
เนี่ยครับคือขับมาแล้วเดี๋ยวดูนะฮะ
โอ้โหชนแบบนี้ขอดูตอนแรกหน่อยนะ

อีกรอบนี้แหมมันก็ตัดเร็วอ่านี่มานะ

ซ้ายแล้วเข้าขวาแล้วชนท้ายแบบนี้
หลังจากนั้นไปกระแทกกับรถดับเพลิงอาสาเขาเนี่ยนะฮะ

แน่นอนครับว่าคนที่ขับเบลลี่คนนี้นะคือคุณสุทัศน์เนี่ยนะครับ

เดินลงจากทางด่วนไปแล้วไปเรียกแท็กซี่

ไปเจอเข้าก็เลยพยายามเรียกรถแท็กซี่คันนั้นไว้

เอาน้ำเปิดมาเอาน้ำเอาแท็กซี่ก่อนซิมีไหม
มีสิน้ำเปิดมาเป็นเรื่องเรื่องก่อนเดี๋ยวมึงเอานี้ดิวะ
เอาแท็กซี่มาน้ำ
พักน้ำเดินออกไปเรียกแท็กซี่แล้วนะ

อ่าอันนี้คือสภาพของเบลลี่ที่ชนนะฮะ

ก็สิบกว่าอ่านี่คือใน
เวลาที่ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
เนี่ยนะครับ อ่านี่คือทางอาสงอาสาเขาก็มา รถดับเพลิงอาสา

เออ มันยับเยินมาก
อันนี้คืออันนี้คือรถของอ่า

นี่คือเป็นภาพเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ

ก็จะมีนู่นนี่นั่นนะก็เบอร์ไว้นี่นะ
ทีนี้หลังจากตรงแท็กซี่เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ
เขาก็ได้มีการเดินทางไปที่สอนอทางด่วนหนึ่ง นะฮะ อืม
เพื่อที่จะไปตรงตรงไปให้ปัก
ตำรวจก็พาไปนะฮะแล้วก็ทุกคนก็ตามไปที่นั่นกัน
ปรากฏว่าในจังหวะนั้นเองเนี่ยนะฮะทางฝั่งของตำรวจเนี่ยก็ขอให้เป่าแอลกอฮอล์
ปรากฏว่าคุณสุทัศน์ไม่เป่า อ่าไม่เป่าแล้วก็ขอเวลามานั่งพัก อืม
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณสุทัศน์ก็กินน้ำเยอะๆแล้วก็เคี้ยวหมากฝรั่ง
อ่าก็เคี้ยวไปเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอ่านี่นะช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะ
ก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเสร็จปุ๊บยังไงเนี่ยก็ไม่ยอมตรวจไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์
สุดท้ายคุณสุทัศน์บอกว่าเอางี้แล้วกันถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอไปตรวจเองที่โรงพยาบาลตำรวจ อ่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะตำรวจก็โอเคตกลงตามนั้นเพราะว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยมากับผู้หญิงคนหนึ่งนะขับรถเบนซ์มา แล้วก็พาคุณสุทัศน์เนี่ยไปที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งชายคนนั้น อ๋อ ค่ะ

เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ อ้างว่าตัวเองตำแหน่งใหญ่โต ซึ่งจริงหรือไม่จริงอันนั้นไม่รู้เดี๋ยวคงไปว่ากันอีกทีเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ไปกันที่โรงพยาบาลตำรวจ ไปถึง เนี่ยก็มาสักตีสี่ครึ่ง อ่ามาตีสี่ครึ่งตีห้าครึ่งออกมาจากโรงพยาบาลตำรวจ อืม อืม โอ้ นี่ไง แท็กซี่มา แล้วพี่หนุ่มอืม

เฮ้ยแล้วนี่อ่านี่ไล่ไทม์ไลน์กันเห็นไหมนี่ นะ

ตีหนึ่งเบลลี่มาถึงแถวทางด่วนหนึ่ง

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะทางเหล่าอาจารย์หมอก็ได้ออกมาพูดกัน

อ่าหมอหมูอาจารย์หมูเนี่ยท่านบอกเลยบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยจากประสบการณ์แล้วเนี่ยนะฮะ

ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตรวจในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยมันจะหายไปเนี่ย

มันจะลดลงอะมันจะลดลงไปอะ

สี่สิบห้าสิบหกสิบประมาณก็เกินอะ
ถูกไหม ถ้าสมมุติว่าเป็นตามนั้นเป๊ะก็คือเกินแน่นอนอะเนี่ย
อันนี้คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะครับ
รวมไปถึงแน่นอนว่า

มดดำบอกว่าเอ๊ะโอเคเอาแล้วอย่างนี้คือมาตรฐานมันอยู่ตรงไหน
เพราะว่าเมื่อประมาณสักสองสัปดาห์ก่อน
หนุ่มดำอะ ทีมงานพี่ อ่า อ๋อทีมงานคุณ
โดนจับเหมือนกัน ไป เที่ยว อืม
เสร็จปุ๊บโดนจับอ่าแล้วก็ถูกตรวจถูก จับให้เป่า ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ยอมเป่าบอกขอไม่เป่าได้ไหมครับ
ขอนั่งพักแป๊บนึงได้ไหมครับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายเขาก็โทรมาหาพี่ตอนตีสองกว่าพี่บอกเปล่าเลย
หนุ่มคือผิดก็ผิดก็เป่าไปทำไมอะก็เป่าไป
หนุ่มก็เป่าเมาก็มีผลเกิน
เกินจริงก็สุดท้ายก็คือก็คือไปลงชื่อนะไปเสียค่าปรับ
แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ ทุกอย่างก็เป็นไปตาม กระบวนการขั้นตอนแบบนี้อ่า ขั้นตอนแล้วมันก็ต้องแบบว่า
ต้องขึ้นสงขึ้นศาลอยู่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวนี้ ใช่ แต่ทีเนี้ยคำถามก็กลับมาถามว่า
ทำไมวันนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องตรวจ แต่ทำไมอันเนี้ยถึงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเป่า อืม อืมแต่ทำไม คนนี้
ซึ่งจริงคุณผู้ชมส่งข้อความมาเชื่อว่าคุณผู้ชมนึกถึงคดีดังคดีนึงแหละ
เพราะทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่คนมีเงินทำแบบนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยพูดไปเหมือนกันบอกว่าหรือเป็นเพราะว่า
หนุ่มทีมงานผมขับมาสด้าสอง เออก็นี่ไง อะเขาไม่ได้ขับเบล ลี่ ก็ใช่เ ขาก็บอก งี้
คือวิธีวิธีทางแก้วันนี้ก็บอกไปแล้ว ขายมาด้าสองแล้วซื้อเบลลี่
เหมือนที่ไหนซื้อล่ะ เหมือนจะแก้ง่าย โอ้โห จะได้ไม่ต้องเป่า แต่ไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องตกใจล่าสุดเนี่ยนะฮะ ด้วยกระแสสังคมเอ่ยหรืออะไรก็แล้ว ค่ะ
แต่ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่แน่นอนนะครับว่า
ล่าสุดมีการแจ้งข้อกล่าวหาคุณสุทัศน
ก็คือเป็นคนที่ขับรถเบลลี่คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันอยู่ที่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
แต่เรื่องนี้นะฮะทางฝั่งของตำรวจเอง
เนี่ยนะครับก็คือเอ๊ะนี่อันใหม่อันไหนเนี่ย อืมไปไหนแล้ววะ อะนี่นะฮะทางตำรวจเองเขาว่าไงฮะ
ทางตำรวจเองเนี่ยเขาก็บอกเลยบอกว่าล่าสุดนะฮะ
คือมีการแจ้งข้อเก่าหานะฮะเพิ่มเติมคุณผู้ชมครับ
ให้กับทางฝั่งคุณสุทัศน์เนี่ยนะครับก็คือ
ขับรถโดยประมาทอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลและทรัพย์สินของผู้อื่น
และเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ได้รับอันตรายแก่กายและทรัพย์สินเสียหาย

ฝ่าฝืนไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์ให้สันนิษฐานว่าเมาแล้วขับ
หลังจากนั้นนะฮะให้นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปทำการฝากขังต่อสารอาญากรุงเทพใต้
ซึ่งสารนั้นได้พิจารณารับฝากขังตามคำร้องแล้วนะฮะ
ส่วนประเด็นที่สองนะฮะการดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เนื่องจากคดีดังกล่าวยังคงมีประชาชนในสังคมมีความสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินการ
และการใช้วิจารณญาณของพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับการตรวจวัดแอลกอฮอล์
จึงได้มีการออกคำสั่งนะฮะตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวแล้ว
เมื่อวันที่สิบมกราคมปีหกหกนี้
และให้รายงานผลตรวจสอบให้ทราบภายใน สิบห้า วัน

จะมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยนะฮะขณะที่มีรายงานข่าวแจ้งนะครับว่า
ทางบชนนะครับยังไม่มีการแถลงการออกมานะฮะ
เกี่ยวกับคดีผลการตรวจเลือดแทนการเป่าแอลกอฮอล์ของผู้ขับขี่รถยนต์ยี่ห้อเบลลี่คนนี้เนี่ยนะครับ
แต่มีรายงานยืนยันนะครับว่าผลการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์เนี่ย

ถ้าให้เป่าตั้งแต่ตอนนั้น

ว่าไม่ เป่าเนี่ยคุณต้องแจ้งวันนั้น วันนั้น

คนเขาก็เลยเหมือนกับว่าแบบแม้
พอโดน กระแส สังคม โดนกระแสสังคมเข้าไปก็เลยต้องรีบออกมาแจ้งหรือเปล่า สิทธิพิเศษหรือเปล่า ก็นี่ไงอะนี่ไง นะเพราะ นี่ไง

ปริมาณแอลกอฮอล์อาจหายไป สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ อืม

ตรงคนที่ที่เมาเขาจะชอบบ่ายเบียงแบบว่า

เพราะว่ามันช่วยลดปริมาณแอลกอฮอลในเลือดได้
ไลน์นะครับเวลาเที่ยงคืนสามสิบห้านาที

เวลาตีหนึ่งสี่สิบสี่นาที

คือคนขับรถเบลลี่เนี่ยขึ้นรถแท็กซี่แล้ว
แล้วก็พยายามจะนั่งรถแท็กซี่ออกไปจากจุดเกิดเหตุ
เวลาตีหนึ่งห้าสิบเอ็ดนาที

เวลาตีสองห้าสิบสองนาที

เคี้ยวหมากฝรั่งงับงับงับงับงับ
อยู่แล้วก็พยายามโทรศัพท์ติดต่อ
ใครบางคนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ ดื่มน้ำในสอนอ ใน สอนอ

เวลาตีสี่สามสิบห้านาที

ไปถึงโรงพยาบาลตำรวจเพื่อตรวจเลือด

ห้าครึ่งเนี่ยออกมานี่คือ

คือที่มันน่าเจ็บใจคือนั่งเคี้ยวหมักฝรั่งคา
สอนอเลยแต่ยังไม่เป่าสักที

ใช่ตำรวจบอกว่าตำรวจออกมาชี้แจงตอนแรกว่าเขาเจ็บหน้าอกมาก
ไม่สามารถที่จะเป่าลมออกมาได้สุดแรง

แค่เป่าออกมาก็พอมันแค่ลมหาย
ใจหรือถ้าเจ็บหน้าอกจริงตำรวจก็พาไปโรงพยาบาล

แล้วที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดว่ามีคำพูดแบบนี้ออกมา
ผมขอให้ทางผบตรหรือทางผู้หลักผู้ใหญ่
ที่ที่แบบเกี่ยวข้องนะ

ผมดื่มไปเสร็จปุ๊บจะเป่าผมว่า

ผมขออีกสักแบบเออช่วงอีกสักสี่ห้าชั่วโมง

แล้วผมก็ไปตรวจแล้วไม่มีละได้เหรอ อ่าลดไงสิบห้าถึงยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เลยต่อหนึ่งชั่วโมงอะ เพราะมันจะลดลงไปอยู่แล้ว นั่นคือ
ที่หมอเขาบอกทุกคน ทุกคนทุกคนบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการ
สร้างมาตรฐานใหม่ในสังคมทันที อืม ค่ะ อันนี้ก็จริงๆตำรวจก็ถือว่าต้องต้องดูด้วยนะว่ามันจะเข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ดหรืออะไรใดๆหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าผลสรุปออกมาเป็นยังไง ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม อืม สดกว่าไทย